คุณผู้ชมคะเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย
อุบัติก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ทันคาดคิด
เหตุก็คือเหตุการณ์นะคะเราไม่ตั้งตัวตั้งตัวไม่ได้จริง
เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตลอดเวลาเหมือนสองแม่ลูกคู่นี้ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นวินาทีชีวิตของเขาเลย
รถเขาเนี่ยที่เขากำลังจะเดินไปขึ้นเนี่ยนะคะ
มีรถอีกคันนึงพุ่งมาชนท้ายอย่างแรง
คุณผู้ชมดูจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ

ชนเต็มแรงเลยนะคะเนี่ยรีบวิ่งไปดูก่อนเลยว่า
คนที่กำลังจะเดินขึ้นไปที่รถเนี่ยได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า

ต้องบอกว่ารอดปฏิหารจริงเพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นไปบนรถ

จังหวะที่ถูกชนท้ายพอดีเพราะว่าถ้าอยู่ตรงหน้ารถเนี่ย

ผู้หญิงที่เห็นใส่เสื้อสีขาวที่เดินไปเนี่ย

แล้วก็อยู่มีรถอีกคันหนึ่งพุ่งชนท้ายอย่างแรง
สองแม่ลูกเนี่ยล้มลงด้วยแรงกระแทกนะคะ

ไม่ได้ชนเต็มคืออารมณ์ตกใจด้วยค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อเทคนิคน่าน
ตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะคะ
สองแม่ลูกก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
รถยนต์ทั้งสองคันก็ได้รับความเสียหายค่ะ
นายธนพัฒน์หินเพชร

พุ่งชนกับรถเก๋งของแม่ลูกเนี่ยนะคะ
หน้ารถตัวเองเนี่ยพังยับเยินไปไหนไม่ได้เหมือนกัน
ตัวเขาก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็เนี่ยค่ะ
นั่งรอให้การกับตำรวจอยู่แบบนี้
ห่างไปประมาณสักแปดเมตร
ก็เจอนายชุติพันธ์ชัยวงศา
เป็นชาวอำเภอภูเพียงชาวน่านเหมือนกันค่ะ
เขาบอกว่าเขาจอดรถอยู่ตรงข้ามร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็พาภรรยากับลูกชายไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อ
ทีนี้ภรรยากับลูกชายพากันเดินกลับมาที่รถก่อน
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพอะค่ะ
จังหวะที่แม่ลูกเดินพ้นรถพ้นหน้ารถตัวเองไปนิดเดียว

เพราะว่ารถมันเกือบพุ่งชนภรรยากับลูกเขาติดกำแพง

แต่ก็รีบพาส่งโรงพยาบาลน่านก่อนเลยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ
ไปฟังเสียงของภรรยานายชุติพันธ์กันหน่อยนะคะ
วินาทีชีวิตที่เธอรอดไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลย
จังหวะลูกก็คือตอนอุ้มนี่คือแบบ
เราก็กอดอย่างแน่นนะแต่ว่าพอเดินไป
พอแบบวิ่งไปปุ๊บมันเหมือนกับอะไรไม่รู้มาชนเราอะ
แล้วให้เราล้มแล้วก็ลูกก็หลุดออกจากมือ
แล้วก็รถคันนั้นก็คือเหมือนจอดแล้วก็ล้อติดฟุตบาทพอดี
แล้วก็ลูกก็หล่นลงไปตรงที่ตรงขอบฟุตบาทเลยค่ะ
หัวพอดีกับล้อรถเลยแต่แต่ดีที่รถมันต่ำไงพี่
ถ้ารถมันสูงอะเนี่ยคือทับหัวแน่เลยอะ
รีบลุกขึ้นมาอย่างไวแล้วก็อุ้มลูกขึ้นมาเลยอย่างนี้ค่ะ
หลังเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสพเมืองน่านก็ลงบันทึก
แล้วก็ทำแผนที่ในที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็มีการติดต่อขอดูกล้องวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อด้วย
ควบคุมตัวคนขับรถที่เป็นคนขับพุ่งชน
เพื่อจะทำไปเป็นสำนวนคดีประกอบการดำเนินคดีต่อไปค่ะ